เป็นคดีที่ไม่แพ้กับคดีชิงทองที่ลบบุรีเลย

คือไล่เลี่ยกันมาเหตุการณ์ใกล้เคียงกันเลย
คือตอนนี้ค่ะบ้านของในไอซ์เนี่ย
มันกลายเป็นเหมือนกับบ้านลึกลับ
เป็นพื้นที่ลึกลับเพราะเราก็ไม่รู้ว่าหลังจากนี้
จะไปเจออะไรที่เป็นศพของคนซ่อนอยู่อีกหรือเปล่า

ใช่ค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่เคยลงไปงมค้นหา
ในบ่อมรณะเนื้อที่ประมาณสองไร่เนี่ย
ลงไปงมเจอกระดูกชิ้นส่วนทั้งหมดเนี่ย

ไปรอบนึงแล้วนะแต่ทีนี้เมื่อวานค่ะเจ้าหน้าที่
สำคัญ ใช่เจ้าหน้าที่เขาลงไปงมอีกรอบนึง
คือห่างจากจุดตรงเดิมมาเนี่ยแหละค่ะปรากฏว่าไปเจอชิ้นส่วนสำคัญ
ไล่เรียงให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้เจ้าหน้าที่เขาก็เปิดปฏิบัติการ
ค้นหาหลักฐานในบ่อมรณะในพื้นที่บ้านของในไอซ์เนี่ยนะคะ
รอบที่สามที่ลงไปงมปฏิบัติการรอบนี้เจ้าหน้าที่มากันสี่สิบกว่านาย
ก็มีทั้งร่วมกับตันยูมีทั้งตำรวจน้ำมีทั้งบริษัทเอกชน
อุปกรณ์นี้ครบชุดเลยนะฮะเป็นอุปกรณ์ดำน้ำและ
แบบเต็มรูปแบบเลยหน้ากากเต็มหน้าชุดครอบจมูกติดกล้อง ติดไฟใช่อืม
อุปกรณ์เหล่านี้จริงจะมีใช้เฉพาะกองทัพเรือแล้วก็ภาคเอกชนเท่านั้นนะ
แต่ว่าอุปกรณ์พวกนี้เคยนำไปใช้ในภารกิจช่วยเหลือหมูป่าถ้ำหลวงมาแล้ว
คราวนี้ก็ต้องเอามาใช้ที่นี่เพราะถือว่าเป็นการค้นรอบที่สาม
จะต้องค้นให้พบหลักฐานทั้งหมดนะฮะ
แล้ววิธีการของเขาเมื่อสักครู่คุณผู้ชมเห็นช้าที่เจ้าหน้าที่เขาเขียนไหม
เป็นเส้นประเป็นจุดเนี่ยคือเขาแบ่งโซนเขาเอาเชือกเนี่ยมาขึงก่อน
ขึงเป็นตารางเนี่ยสิบสองช่องที่เบาะน้ำเนี่ยนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็จะเกาะเชือกลงไปใต้น้ำ
ลักษณะการงมค้นหาเนี่ยเขาจะนอนราบขนานไปกับพื้นน้ำเลยนะ
แล้วเท้าเจ้าหน้าที่ไม่เหยียบไปที่โครนใต้น้ำนะคะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเหยียบมันจะทำให้น้ำขุ่น
แล้วอาจจะไปเหยียบทำลายวัตถุหลักฐานต่าง
ทีนี้เจ้าหน้าที่ใช้มือค่ะไม่ใส่ถุงมือด้วย
ควานเนี่ยค่อยควานหาทุกตารางนิ้วเลยนะที่ใต้น้ำ
ปรากฏว่าตอนลงไปงมประมาณสักสิบเอ็ดโมง
ใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะไปเจอกระดูกสิบเจ็ดชิ้น
มันห่างจากจุดที่เคยเจอประตูเหล็กคราวก่อนนะคะ

พื้นที่ตรงนั้นมันเหมือนเป็นแอ่งลึกลงไป
อันนี้คือสิบเจ็ดชิ้นเจอมารอบหนึ่งแล้ว

ใช่แล้วภาพเมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมเห็น
เป็นเหมือนกับหีบเหล็กเจอประมาณตอนเที่ยงค่ะ
ไปเจอหีบเหล็กขนาดน่าจะสักประมาณหกสิบคูณหกสิบนิ้ว

ตอนนั้นน่ะนะหีบเหล็กนี้มันมีเชือกฟางผูกอยู่

เจ้าหน้าที่เขาก็คิดว่าเฮ้ยมันต้องเปิดดูข้างใน

แน่นอนต้องดูซิข้างในมีชิ้นส่วนมนุษย์อยู่หรือเปล่านะ
ทีนี้พอเปิดออกมานี่คุณสุดสกุลคะพังงะเลยค่ะ
เพราะเจ้าหน้าที่เขาไปเจอเป็นกระดูก
เป็นกระโหลกศีรษะอยู่ในหีบเหล็กนั้น
คือกระดูกทั้งสิ้นที่อยู่ในหีบเหล็กเนี่ย
มี ยี่สิบเจ็ด ชิ้น ที่สำคัญคือกะโหลก กรามร่างสะบัก สันหลัง ใช่ค่ะ
ซี่โครงเชิงกรานแขนหนึ่งข้างและก็ขา
โดยมีเจ้าดัมเบลผูกเชือกแล้วก็ถ่วงหีบอยู่อีกทีหนึ่ง
ใช่ ทีนี้พอเจอหีบเหล็กแล้วเนี่ยนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็เขาก็เอาขึ้นมา
แล้วนักข่าวของเราเนี่ยนะคือเกาะติดรออยู่ตลอดเลยค่ะ
เปิดออกมาก็เจอเหล่านี้ที่ผมบอกไป
แล้วก็เอามาประกอบกันเป็นร่างมนุษย์ได้หนึ่งร่างเลยนะ

นักข่าวก็ปฏิบัติการในการรายงานข่าว
ชาวบ้านชาวช่องก็มาดูการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่เหมือนกัน
คือผู้สื่อข่าวของเราก็พูดคุยกับชาวบ้านท่านหนึ่งนะ
ชาวบ้านบอกโอ้โหติดตามเหตุนี้มาตั้งแต่วันแรกแล้ว
และจริงแล้วเขาติดตามพฤติกรรมของนายไอซ์มาตั้งนานแล้ว

เขาก็เรื่องลือกันไปว่านายไอซ์โอ้โหโหดขนาดไหนร้ายขนาดไหน
แล้วก็เรียกว่าคุกคามชาวบ้านขนาดไหน

แล้วก็ชาวบ้านท่านนี้เปิดเผยมาบอกว่าก่อนหน้านี้สัก เจ็ดถึงแปด ปีเนี่ย
คือมีคนรุ่นเดียวกันกับนายไอซ์มาเล่าให้ฟังว่า
บ้านในไอซ์มักจะมีการพาผู้หญิงเข้ามามีเพศสัมพันธ์

ผู้หญิงที่เข้าบ้านมาแล้วออกได้บ้างออกไม่ได้บ้าง
ซึ่งตอนนั้นนะผมเป็นชาวบ้านอยู่แถวนี้
ผมก็ฟังหูไว้หูเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง
แต่พอมาติดตามข่าวนี้อย่างใกล้ชิด
หลังจากที่นายไอซ์ถูกจับ ตกใจมาก
เชื่อว่าเหตุการณ์นี้มันจะเป็นจริง
แล้วก็บ้านในไอซ์เนี่ยมันคือสุสานที่แท้จริงแล้วเนี่ย
บ่อน้ำมันคือบ่อน้ำมรณะแล้ว
อันนี้คือคำพูดของชาวบ้าน
ส่วนหนึ่งที่เขามาดูปฏิบัติการทุกครั้งนะคุณ
คือ สาม ครั้งปฏิบัติการตั้งแต่ สิบเจ็ด มกราคม

มกราคมก็ขอหมายสารค้นครั้งที่สอง
แล้วก็เมื่อวานนี้ ยี่สิบสาม มกราคมก็ขอหมายสารค้นในบ่อน้ำครั้งที่
ชาวบ้านบอกมาดูทุกครั้ง
นี่คือบ่อมรณะลักษณะของบ่อเป็นแบบนี้นะครับ
ไอ้ต้นไม้ตรงกลางเนี่ยนะคุณ

หรือว่าต้นไม้ที่มันอยู่ตรงในน้ำเนี่ย
เมื่อวานเจ้าหน้าที่ก็เอารถแบ็คโฮลมาขุด

ก็ต้องขุดออกขุดทิ้งก่อนนะครับ
แล้วเขาบอกว่าตรงก่อไม้อะไรพวกนี้

ทีนี้เราก็ไปคุยกับผู้ช่วยผบตรนะคะ

อย่างเช่นพลตำรวจโทปิยะละไป
พลตำรวจโทษพักขพงศ์พงเพตา

ผู้บังคับการตำรวจนครบานเก้าไป
แล้วก็ภูมิกับการสนเพชรเกษมเจ้าของพื้นที่ก็ไป
ไปดูปฏิบัติการตั้งแต่ช่วงกลางวัน
ทีนี้เราคุยกับพลตำรวจโทปิยะเนี่ยนะคะ
ท่านก็บอกว่าเบื้องต้นเนี่ยนะจากการที่ชนสูตรเนี่ย
คิดว่ากระดูกชิ้นส่วนที่เจอเมื่อวานนี้

แล้วก็เจ้าหน้าที่เขาก็ได้ข้อมูลมาจากการสอบปากคำพยานเนี่ยหลายสิบปาก
สิ่งที่เจ้าหน้าที่เขาเชื่อเขาบอกว่ามันอาจจะเป็นไปได้นะ
ว่าน่าจะเป็นผู้หญิงอายุประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ ปี
คือเขาตรวจสอบจากช่วงกระดูกเชิงกรานนะคะ
แล้วเขาคิดว่าน่าจะอายุประมาณนี้
เพราะว่าพยานเนี่ยมีการให้ข้อมูลบอกว่า
มีนายไอซ์เขาเคยฆาตกรรมยัดหีบเหล็กถ่วงน้ำ

ทีนี้ค่ะพอเขาได้พวกโครงกระดูกต่างขึ้นมาแล้ว

เก็ตภาพหญิงสาวตามที่พยานเคยให้ข้อมูล
เพื่อที่จะเอาภาพนั้นมาประกาศตามหา
แล้วลักษณะที่สเก็ตออกมาได้นี่ค่ะคุณผู้ชม
เป็นลักษณะคือผู้หญิงตัวเล็กผมเนี่ยสั้นประบา
นะคะอันนี้คือภาพสเก็ต
อายุน่าจะประมาณ สิบ แปด ถึง ยี่สิบ ปี สิบ แปดถึงยี่สิบปี
ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราไล่เรียงทั้งหมดเนี่ยนะคะ
ศพในคดีนี้เนี่ยเจอแล้วสามศพ
เอาแบ่งเป็นตอนของน้องกุ๊กกิ๊กเจอ ฝังดิน น้อง กุ๊กกิ๊ก
อันนั้นหนึ่งศพนางสาววรินทรอายุยี่สิบสองปี
เจอฝังดินไว้ที่สวนหลังบ้าน

แล้วก็เมื่อวันพระรหัสศุกร์อาทิตย์ก่อน
ที่มีการไปงม สิบเจ็ดสิบแปด มกราคม
ใช่อันนั้นเจอกระดูกอีกรวมสองวันสามร้อยสิบหกชิ้น

แล้วมาเมื่อวานนี้เจอโครงกระดูกสิบเจ็ดชิ้นข้างนอกหีบ
แล้วก็มาเจอในหีบเหล็กอีกประมาณยี่สิบเจ็ดชิ้น

คืออันนี้ครบร่างเลยเมื่อวานเนี่ยนะฮะ
บอกว่าน่าจะครบร่างก็กลายเป็นอีกหนึ่งศพ
แล้วก็น่าจะเป็นศพที่ทางตำรวจได้สเก็ตภาพออกมา
ก็อยากจะให้ญาติที่อาจจะเห็นภาพนี้แล้ว
คิดว่าเป็นคนในครอบครัวตัวเองที่หายตัวไปเนี่ยนะครับ
ช่วงระหว่างปี ห้าสี่ ห้าห้า ให้เข้ามา
เบาะแสให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่อย
จะได้แน่ชัดว่าคนที่ถูกฆ่ายัดหีบฝังในน้ำเนี่ย
โยนทิ้งน้ำเนี่ยเป็นผู้หญิงหน้าตาแบบนี้จริงหรือเปล่านะครับ
แต่ตำรวจบอกว่าภารกิจมันยังไม่จบสิ้นนะ
ในเบื้องต้นคาดว่ามีผู้เสียชีวิตทั้งหมดสามราย

ต่างฝ่ายต่างต้องทำหน้าที่ของตัวเองยังคงต้องค้นหาต่อไป
ถ้ามีหมายสารในการค้นในบ่อน้ำอีกก็ต้องมาค้นอีกนะครับ
หรือว่าทางนิติเวชของสิริราชตรวจสอบแล้วว่าเป็นใครยังไง
ที่ส่งกระดูกไปก็จะให้ข้อมูลกับตำรวจมา

ก็ต้องดูว่าไอ้สามร้อยกว่าชิ้นกี่ศพ
ทีนี้เบื้องต้นอย่างที่เจ้าหน้าที่บอกบอกว่าไม่ต่ำกว่าสามศพ
ข้อมูลคำนี้ที่ออกมาจากปากเจ้าหน้าที่มันก็ไปสอดคล้อง
กับที่ญาติสนิทของนายไอซ์ให้ข้อมูลกับทีมงานฝ่ายสืบสวน
คือญาติของนายไอซ์เนี่ยเขาบอกว่าตอนที่นายไอซ์โดนอยู่ในเรือนจำ
เคยไปเล่าเรื่องเหมือนกับไปคุยโวโอ้อวดให้เพื่อนนักโทษฟังอะค่ะ
บอกว่าเคยฆ่าคนแล้วอำพรางศพมาแล้วห้าศพ
ทีนี้พอเพื่อนนักโทษในคุกคนนั้นที่เขาพ้นโทษออกมาก่อน
เขาเดินทางมาหาญาติของในไอซ์แล้วเขาบอกว่า
เนี่ยไอซ์บอกแบบนี้ ฆ่ามาแล้วห้าศพเดี๋ยวจะไปบอกตำรวจ ครับ
ถ้าไม่อยากให้บอกตำรวจเนี่ยจะต้องเอาตังค์มาให้เพื่อนนักโทษ
เขาก็เหมือนกับมาไถเงินว่ารู้ข้อมูล
มาไถทีละห้าพันบ้างหมื่นนึงบ้าง
แต่ญาติของในไอซ์เนี่ยนะไม่ได้ให้เงินเพื่อนนักโทษไปนะคะ
แต่ญาติของในไอซ์เนี่ยเขียนจดหมายเหมือนกับส่งไปเตือนในไอซ์
แล้วก็เล่าให้ในไอซ์ฟังระหว่างที่ในไอซ์ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำ
ทีนี้คุณผู้ชมญาติเขาก็มาให้ข้อมูลนี้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เลยเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยต้องปฏิบัติการค้นหาต่อค่ะ
แต่ณตอนนี้เนี่ยนะคะ หลังจากที่เจอโครงกระดูกต่างๆแล้วเนี่ย
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยเชื่อได้ว่าน่าจะมีมากกว่าสามศพ
แล้วก็จะต้องมีการรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม
จากพยานสำคัญสำคัญต่างถ้ามันมีเบาะแสอะไรปั๊บ
พร้อมที่จะเข้าค้นหาทันที
แล้วตอนนี้ค่ะการแจ้งข้อกล่าวหา
มีการแจ้งข้อกล่าวหาไปแล้วสี่คดีนะคะ
ส่วนไอ้คดีที่ไปพบโครงกระดูกสามร้อยสิบหกชิ้น
ไปพบโครงกระดูกบรรจุหีบเหล็กเมื่อวานนี้
รวมถึงคดีที่เคยเกิดขึ้น
เป็นคดีข่มขืนที่เคยเกิดขึ้นเมื่อเดือนธันวาคมปีหกสอง
อันนี้เป็นคดีที่ผู้เสียหายมาแจ้งความเพิ่มเติม
ทั้งหมดนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐาน
เพราะว่ากลุ่มข้อหาต่างมันมีทั้งเรื่องยาเสพติด
ทั้งเรื่องของฆ่าคนตายนะครับทั้งเรื่องของอาวุธ
แต่ฆ่าคนตายก็ต้องสรุปสำนวนอีก
ว่าฆ่าไปกี่ศพกี่คนกันแน่
อันนี้ก็อาจจะต้องแจ้งข้อหาในกลุ่มข่มขืนอีก

ข่าวนี้นะคือเราก็หลอนเราก็กลัวตั้งแต่ตอนที่ไปเจอศพกุ๊กกิ๊กแล้ว
แล้วพอมาเจอโครงกระดูกอีกรวมถึงเมื่อวานล่าสุดอีกครับ
เป็นบ้านที่ลึกลับจริงคุณผู้ชมค่ะ